คือท่านรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตออกมาบอกว่า
อยากจะให้สังคมให้ความร่วมมือกันหน่อย
สังคมโลกออนไลน์สื่อมวลชน
ก็เวลาทั้งสิบสามคนออกมาจากโรงพยาบาลได้แล้ว
เวลาถ้าเกิดเจอคำถามอะไรซ้ำ
ถามถึงตอนอยู่ในถ้ำเป็นยังไงรู้สึกยังไง
แล้วเวลาเจอคำถามแบบนี้ซ้ำบ่อยเนี่ย

คือเขาจะย้อนกลับไปนึกถึงสภาพของตัวเอง
ที่ทั้งหวาดกลัวทั้งหนาวทั้งไม่มีอะไรกินนะ
ตอนนั้นคือความรู้สึกเหล่านั้นที่มันกลับมา อีก มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการบอกว่าคือ
ไม่อยากจะให้ไปตำหนิทั้งสิบสามคน

แล้วก็แนะนำสื่อมวลชนว่าไม่ควรจะไปเจาะถึงบ้าน
ไปโอ้โหเจาะลึกประวัติชีวิตส่วนตัวของแต่ละคน
อยากให้ทั้งสิบสามคนออกมาพร้อมกัน
ให้ข้อมูลพร้อมกันแล้วจบตรงนั้นดีไหม

นายแพทย์สมัยสิริกองถาวรค่ะ

ได้อธิบายถึงความน่าจะเป็นนะคะ
หลังจาก สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ต้องกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านตามปกติ
ก็อาจจะถูกสังคมในชุมชนเข้ามาถาม
ถามถึงต้นสายปลายเหตุ
การใช้ชีวิตในถ้ำเป็นยังไง

ไม่ได้วิตกกังวลอะไรมันก็ไม่เป็นไรนะ

เขาผ่านชีวิตที่โอ้โหอยู่ในถ้ำมืด

มันอาจจะเกิดบาดแผลทางจิตใจ
เพราะว่าเขาอยู่ในภาวะที่เป็นภาวะวิกฤตนะคะ
อาจจะทำให้เกิดสิ่งที่เขาเรียกว่า

อย่างคนที่เคยเป็นทหารที่ไปออกรบในสงครามเนี่ย

ใช่ค่ะคือบางทีทั้งสิบสามคนเขาอาจจะไม่รู้ตัว

แล้วเนี่ยพอถ้าเกิดเจอคำถามซ้ำ

ต้องตอบอะไรวนเกี่ยวกับสิ่งต่างที่เขาผ่านมาเนี่ย

เข้าใจว่าการที่แพทย์พยาบาลต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ไม่ใช่เพราะว่าทีมหมูป่าเขาได้สิทธิพิเศษอะไรนะคะ
แต่นี่คือหลักสากลของการพักฟื้นผู้ป่วย

และสิ่งที่คนใกล้ตัวหรือในโลกออนไลน์ควรปฏิบัติตัวก็คือ
อย่าไปซ้ำเติมค่ะอย่าไปตำหนิพวกเขานะคะ
ในทางกลับกันก็อย่าไปยกย่องว่าโอ้นี่คือฮีโร่นะคะ
ให้แบบเป็นปกติที่สุดนะคะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยทั้งสิบสามคนเขาจะงง
สับสนแล้วอาจจะไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกตินะคะ
แต่จริงภาษาไทยเราปัจจุบันนี้ที่เราคุยกันแล้วเข้าใจได้ง่าย
เรียกโรคที่มีบาดแผลทางด้านจิตใจหลังจากประสบภาวะวิกฤต
โดยโดยธรรมชาติเนี่ยเวลามนุษย์เราเนี่ยเผชิญกับสิ่งที่น่าวิตกกังวล
หรือว่าวิกฤตต่างๆเนี่ยมันเป็นภาวะที่ร่างกายบางคนตอบสนองไม่เหมือนกัน
บางคนเนี่ยตอบสนองค่อนข้างจะรุนแรง
บางคนอาจจะรู้สึกว่าทำใจหรือว่าใช้กลไกในจิตใจเนี่ย
จัดการออกมาได้สำเร็จนะครับเช่นไปถามถึงเรื่องว่าเขาอยู่ที่มืด
เขาอยู่ในที่แคบนะครับแล้วก็ให้บรรยายเนี่ยทำให้ความรู้สึกเก่าๆเนี่ยกลับคืนมา
เหมือนกับการฝึกฝึกให้อารมณ์ความรู้สึกเก่ามันกลับฟื้นคืนมา
ที่สื่อเข้ามาให้ความสำคัญและเกาะติดเหตุการณ์นี้นะคะ
เพราะทำให้ทุกภาคส่วนสามารถประเมินสถานการณ์

แต่หลังจากนี้ค่ะก็อยากจะให้สื่อลดบทบาท
ในการเจาะชีวิตความเป็นอยู่ในช่วงเวลาติดถ้ำ
หรือถ้าต้องการนำเสนอข้อมูลเหล่านี้นะคะ
ทางคุณหมอเขาก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยอยากจะให้สื่อรวมกลุ่มกันเลยดีไหม
ถามคำถามแบบรอบเดียวทีเดียวไปเลยดีไหม
เนี่ยค่ะจะได้ไม่ต้องไปจินตนาการถึงเหตุการณ์ที่เขาต้องประสบเหตุแบบ
ซ้ำไปมาตอบซ้ำวนไปวนมาค่ะ
ทางสื่อเนี่ยจะจะมีเยอะมากนะครับที่หวังดีนะไม่ใช่หวังร้ายนะ
แต่เนื่องจากการถามซ้ำเนี่ยจะเป็นการที่ไปกระตุ้นโอกาส
ที่เขาได้เผชิญกับสิ่งแวดล้อมเดิมที่เขาอาจจะนะครับ
บางคนเด็กบางคนอาจจะรู้สึกวิตกกังวล ที่ต้องมาเผชิญกับสิ่งนั้นอีกแล้วนะ
เพราะมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลเหมือนกันสำหรับบางท่านนะครับ
นี่ในกรณีของเด็กเนี่ยผมเชื่อว่าสื่อก็ต่างก็อยากจะช่วยเหลือเขานะครับ
อย่างที่เรียนนะครับว่าการที่จะถามซ้ำมันไม่ดี
ถ้ามีโอกาสรวมตัวถ้าจะถามก็ถามครั้งเดียว
แต่คำถามนั้นเนี่ยควรจะเป็นคำถามที่สร้างสรรค์
ที่ทำให้รู้สึกว่าคิดแล้วก็สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ที่มีประโยชน์จากตรงนั้นได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคไม่ว่าจะใครจะรู้สึกว่าว่าใครเป็นฮีโร่ก็ตามไม่ไม่ไม่สำคัญ
สำคัญที่ว่าต่อไปนี้เราจะช่วยให้เด็กคนเหล่านี้เนี่ยมีชีวิตอย่างปกติสุข
อย่างยั่งยืนโดยที่ไม่มีอะไรมากระทบทางด้านจิตใจจนกระทั่งเขาป่วยเป็นโรคขึ้นมาเท่านั้นเองครับ
คือหลายคนก็เพ่งเล็งมาที่สื่อมวลชนแหละค่ะ เพราะว่าแหมหน้าที่ของสื่อก็หาข่าวอะนะ ค่ะ
หลายคนก็บอกว่าระวังเถอะสื่อนั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายไปเจาะลึกไปสัมภาษณ์
ทำให้น้องเขาเกิดเป็นโรคที่มีบาดแผลทางจิตใจแบบนี้ได้
ราชวิทยาลัยจิตแพทย์แห่งประเทศไทยก็เลยแถลงออกมาเลยบอกว่า
นี่ให้สื่อโดยเฉพาะเลยนะคะ ค่ะ
ถ้าสื่อไหนนึกไม่ออกฟังพร้อมกันค่ะ
สิ่งที่สื่อมวลชนควรทำก็คือ
ในเรื่องของการนำเสนอข่าวนะคะให้นำเสนอในลักษณะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ต้องไปตีความไม่ต้องไปใช้ความเห็นส่วนตัวในการนำเสนอข่าวใดทั้งสิ้น
ให้ไปโฟกัสหรือว่าให้ความสนใจ
เกี่ยวกับการให้ความรู้ของเหล่าจิตอาสาที่เข้ามาช่วยเหลือที่เขามาเสียสละ
และต้องให้เวลาแก่ผู้ประสบภัยในการฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจก็คือทั้ง สิบสาม คนนี่แหละ
และต้องรอจนกว่าทั้ง สิบสาม คนและครอบครัวจะพร้อมให้ข้อมูล
สื่อต้องเคารพความเป็นส่วนตัวให้เด็กโค้ชและครอบครัวได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน
และให้เขาได้ปรับตัวให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ก่อนจะเข้าไปพูดคุยสอบถามข้อมูลในช่วงที่ประสบเหตุ

ส่วนสิ่งที่สื่อไม่ควรทำเลยก็คือ
ไม่ควรนำเสนอรายละเอียดข้อมูลที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของกลุ่มผู้ประสบภัย
ไม่ควรให้เด็กและโค้ดพูดหรือเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำ
ไม่ว่าจากการออกสื่อหรือจะไปสอบถามจากครอบครัวก็ตาม
หรือจะสอบถามโรงเรียนและชุมชนก็ไม่ควรทำ
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็อย่างที่เราได้เล่าไปนะคะว่า
มันเป็นอันตรายต่อการพัฒนาเติบโตของเด็กทางด้านจิตใจอย่างมาก
ใช่ค่ะที่เราก็เตือนตัวเองอยู่นะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากในเฟซบุ๊กนะคะ
เราอ่านอยู่ทุกข้อความทีนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือคนในสังคมนะคะ
ก็ไม่ควรมีการตั้งประเด็นที่จะนำไปสู่การไล่หาผู้รับผิดชอบ
ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าทั้งสิบสามชีวิตคือผู้ประสบภัย
ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครอยากให้เกิดค่ะ
เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครทุกคนที่เข้าไปช่วยในภารกิจก็เข้าไปช่วยด้วยความตั้งใจ
ไม่ได้ต้องการสิ่งใดตอบแทนหลังจากนี้สิ่งที่ทีมหมูป่าควรได้รับคือ
การได้ทบทวนตัวเองเรียนรู้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และกลับมามีชีวิตที่ปกติสุขได้อีกครั้งหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ